ยายชื่อยายเป้า นามสกุลรังสีตนัน อายุ แปดสิบแปด ปี
ชีวิตของยาย อยู่กับความเหงามาตลอดชีวิตเลยค่ะ
พ่อตาย แม่ก็ตาย ผัวก็ตาย ลูกก็หายไป
ไม่ร้องเพลงก็อยู่ไม่ได้ค่ะเอาเพลงช่วยให้มีชีวิตอยู่ได้
ทุกวันนี้ค่ะ มีวันหนึ่งนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งมาคล้องพวงมาลัยให้กับยาย
เขาชื่อนายเหน่ง ตอนนั้นยายอายุห้าสิบหกเขาอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
พอได้ยินเขาชวนให้มาอยู่บ้าน ยายก็ดีใจ
หลังจากนั้นยายก็ตัดสินใจออกจากห้องอาหารมาอยู่กับเขาเลยค่ะ
ผมอยากจะบอกกับยายเป้าว่า ผมยังรักเธออยู่นะไม่ต้องเป็นห่วง
เรื่องเท่านี้ไม่มีปัญหา เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแล้ว
ยังไงไงก็เธอต้องให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ
ในแต่ละเพลงเพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ของเราทั้งสองคนนะครับรายการของพวกเรามาแล้วนะครับ
เลขเข้ามาเลยครับไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์
รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
คอนเซ็ปต์เหมือนเดิมครับไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะ
ร้องเพลงถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยหนึ่งล้านบาท
ยินดีต้อนรับนักสู้นะคะนักสู้ทุกท่านเลยที่มีความหลากหลาย
ไม่ว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นเด็กก็ได้รับหมด
วันนี้ก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคุณป่าค่ะ
เราเคยมีนักสู้ชีวิตอายุเยอะที่สุดในรายการของเราเท่าไหร่
อายุน้อยเนี่ยเคยมีไปแล้วประมาณห้าขวบอายุเยอะที่สุดเนี่ยน่าจะไม่เกินเจ็ดสิบกว่า
วันนี้ วันนี้เป๊กบอกเลยว่านักสู้ชีวิตนะคะเป็นนักสู้ชีวิตหญิงที่อายุเยอะที่สุด
คุณผู้ชมค่ะนอกจากอายุจะเยอะที่สุดแล้วพลังใจในการต่อสู้ยังเยอะที่สุดอีกด้วย
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ยายชื่อยายเป้า นามสกุลรังสีตนัน อายุ แปดสิบแปด ปี
ยายอยากจะอยู่ไปนานๆอยู่อีกสัก สิบปีค่ะ
ชีวิตของยายเหมือนกับละครนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
สมัยสาวๆนะคะยายเป็นนักร้องร้องเพลงมาตลอด
เป็นนักร้องห้องอาหารค่ะยายตะเวนร้องเพลงทั่วภาคใต้
เริ่มต้นที่ชุมพรก็มาร้องระนองอยู่เป็นปี
ยายถึงได้ไปร้องตะกัวป่าแล้วก็ไปนราธิวาส
พอจบจากนราธิวาสแล้วยายก็ไปร้องที่ภูเก็ต
ที่ภูเก็ตเขาแย่งตัวยายตอนนั้นยายสวยและร้องเพราะ
สมัยนั้นแย่งยาย มีแมวมองมาให้มาร้องที่ปากพนัง
ตอนนั้นยายเป็นปันใจชาวเรือต้องร้องเพลงของผ่องศรี
ยายร้องเพลงเร็วยายก็เต้นได้
เชิดชาเต้นอะไรพวกนี้เต้นยายลองลองได้ลองทั้งร้องทั้งเต้น
วีดวาดกระตู้วูเสร็จแล้วยายก็มาต่อที่สตูล
แล้วก็มาสุราษฎร์ธานี ตอนนั้นรายได้ก็ดี
พวงมาลัยเล็กเพียบเลย เต็มคอ คืนหนึ่งยี่สิบสามสิบพวง
ชีวิตของยาย อยู่กับความเหงามาตลอดชีวิตเลยค่ะ
พ่อตาย แม่ก็ตาย ผัวก็ตาย ลูกก็หายไป
จะยี่สิบปีแล้วค่ะ ช่วงนั้นยายมาร้องเพลงที่สุราษฎร์ธานี
อายุก็ได้ห้าสิบหกปีแล้วค่ะไม่ร้องเพลงก็อยู่ไม่ได้ค่ะ
เอาเพลงช่วยให้มีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ค่ะ
มีวันหนึ่งนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งมาคล้องพวงมาลัยให้กับยาย
เขาก็เลยเล่าชีวิตของเขาให้ฟังว่าเขาก็หย่ากับเมียเขาเลิกกับเมียเขา
เขาก็ว้าเหว ยายก็เล่าให้ฟังยายก็อยู่คนเดียว
เขาชวนยายมาอยู่บ้านด้วยค่ะเขาชื่อนายเหน่ง
ตอนนั้นยายอายุห้าสิบหกเขาอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
พอได้ยินเขาชวนให้มาอยู่บ้าน ยายก็ดีใจ
หลังจากนั้นยายก็ตัดสินใจออกจากห้องอาหารมาอยู่กับเขาเลยค่ะ
ทุกวันนี้ยายมีโรครุมล้าวตามภาษา
คนแก่ หนึ่ง โรคหัวใจค่ะ
ขี้ตกใจใครเข้ามาข้างหลังปุ้มบ้างเป็นยังไงบอกไม่ถูก
เสียดเข้ามาในหัวใจลึกๆต้องจับหัวใจไว้มันจะช็อก
ต่อไปโรคเบาหวานขึ้นตาจะมองไม่เห็นค่ะ
นอกจากเป็นเบาหวานแล้วก็จะเป็นความดัน
คุณหมอบอกว่าเลือดยายมีอยู่ครึ่งหนึ่งค่ะในสมอง
ต้องกินยาสะเก็ดเลือดเพิ่มเลือดค่ะต้องกินทุกวัน
ที่หนักที่สุดคือปวดหัวเข่า
ยืนไม่ได้ยืนเดี๋ยวล้มถ้าไม่มีเหน่ง ไปไหนไม่ได้ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อแหน่งเป็นแฟนยายเป้าครับ
ไปนั่งฟังเพลงในสวนอาหารแกร้องเพลง
ผมได้ฟังครั้งแรกประทับใจครับ
เสียงเพราะก็เรียกมานั่งคุยกันก็ถามประวัติ ส่วนตัวกันเล็กๆน้อยๆ
แกก็บอกผมว่าแกเป็นม่ายผัวตายลูกทิ้ง โดยไม่มีใครเลี้ยง
ผมก็เห็นดูสงสารว่าเออชวนมาอยู่บ้าน
ว่าเธอจะไปไหมถ้าไปอยู่บ้านผมเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง ไม่ต้องห่วง
ผมทำงานเลี้ยงดูเขาด้วยการทำงานก่อสร้าง ทั่วประเทศ
เหนื่อยครับธรรมดาเหนื่อยก็ต้องทน
ยังไงก็ร่วมหัวจมท้ายกันมาแล้ว
ตัวผมก็ไม่ใช่แข็งแรงเป็นปวดหัวเข่า
เวลาประคองก็กลัวจะล้มทั้งคู่
ทุกวันนี้กลับบ้านมาขายของชำ

บางวันได้สักสามร้อยสี่ร้อยบางวันก็ได้
ร้อยครึ่งร้อยมันไม่แน่นอนครับ

ผมยังรักเธออยู่นะไม่ต้องเป็นห่วง
เรื่องเท่านี้ไม่มีปัญหา

ยังไงไงก็เธอต้องให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
ผมรักเธอเหมือนเมียและแม่

ยายอยากได้เงินไปพาหัวเขาค่ะ
เพราะว่าข้างบ้านเขาไปผ่ามาแล้ว

ถ้าเหลือเงิน ก็จะซื้อของเข้าร้าน
ถ้าเหลืออีกก็ ไว้ใช้ไว้กิน สู้ๆค่ะ

ก็เป็นเรื่องราวของชีวิต
ของความรักนะครับที่ ต่างกัน มากนะครับ
แต่ว่าความรักนั้นก็เป็นสิ่งที่สามารถเชื่อมคนสองคนนี้ได้นะครับ
รักเหมือนเมียและแม่ แม่ ค่ะ
ชอบจังเลยนะคุณเป๊กกี้ กระทบใจเหมือนกัน
แฟนกี่ปีฮะ โอ้ของผมก็สิบปี สิบสามปีค่ะ ค่ะแต่ว่าอย่างที่เคยได้ยินกันอยู่เสมอเสมอเนืองๆค่ะว่าความรักไร้พรมแดนความรักเป็นพลังให้กับคู่นี้เช่นเดียวกันค่ะ
ก็ขอต้อนรับนักสู้ชีวิตนะครับ
ที่น่าจะมีอายุมากที่สุดตั้งแต่เราจัดรายการนี้ขึ้นมานะครับ
เป้าครับคุณยายผู้มีรอยยิ้มเปื้อนหน้า
ขอสู้ฟันฝ่าเพื่อสามีและตัวเอง
ขอเชิญพบกับคุณยายเป้าครับ

ขอต้อนรับคุณยายเป้านะครับ

เดี๋ยวให้ลุงเน่งกลับลงไปนั่งที่นะครับ

ยินดีค่ะคุณยาย

นักสู้ชีวิตที่น่าจะมีอายุมากที่สุดในรายการของเราแล้วนะครับ

ที่เดินขึ้นมาส่งก็เป็นสามีคู่ทุกคู่ยาก
ของคุณยายเป้าที่อยู่กันมานานทีเดียวนะครับ

คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้ แปดสิบแปดค่ะ

ฟังไม่ชัดเลยค่ะ
นึกว่าสิบแปดนี่แปดสิบแปดจริงเหรอคะ

กึ่งกลางสุราธานี

แล้วนี่มากันยังไงคะสองคน
มารถด่วนค่ะมารถไฟ
ลุงเน่งแล้วเดินทางมากันสองคน

ลำบากมันก็ต้องมา ตั้งแต่เมื่อวานนั้น

แต่ถือว่าในวัยแปดสิบแปดนี่แข็งแรงมาก
ก็ผ่านโลกมาแปดสิบแปดปีเห็น
อะไรมาเยอะแยะไปหมดนะครับ

รอ
คุณตั๊กเห็นตัวจริง สวยสวย

นี่เรานั่งกันตรงนี้นะเหมือนส่องกระจกเลย

ใจเราก็สนุกเหมือนกันและที่สำคัญ
เป๊กก็เด็กเหมือนแฟนยายเป้าเลย

คุณยาย
ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะ

ถึงจะไม่มีตังค์ก็อยู่นี่ด้วยความสุข
เวลาคุยกันคุยกันเพราะไหมคุณยาย

เวลาเรียกลุงเน่งนี่คุยกันยังไง
เรียกตาเน่ง ตาเน่ง เราเป็นยายเนี่ยเรา
เรียกว่าตาเน่งนะคุณยาย
ยายเป้าเป็นนักร้องมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ สิบหกค่ะ ค่ะ โอ้โห

อยู่โรงเรียนวัดตรีท

คุณยายแล้วช่วงชีวิตของคุณยาย
ชีวิตตอนไหนที่แบบสนุกที่สุดเลย

จังหวะอะไรนะคุณยาย ชัดช่าแต่ว่าก่อนที่คุณยายเป้าจะขยับเดี๋ยวไม่ให้ยืนหรอกให้นั่งชัดช่า
แต่ว่าเทปนี้จะเป็นเทปพิเศษจริงคุณผู้ชมค่ะที่พิธีกรจะได้นั่งเพราะว่าปกติเราทำกันมาเนี่ยสี่ร้อยห้าร้อยเทป
เราไม่เคยได้นั่งมาก่อนเลยครั้งนี้
ขออนุญาตกันแล้วกันเพราะว่าแขกรับเชิญของเราก็พิเศษจริงนะคะวันนี้
เดี๋ยวขออนุญาตนะขอชัดจ้ะ
โอ้เยี่ยม
นี่ถ้าเข่าดีนะคะ มีคนจ้องจะเป็นคู่เต้นอยู่หนึ่งคนสองคนเลยนะคุณยายเป้า
คุณยายค่ะนั่นคือช่วงชีวิตที่สนุกที่สุดก็คือการเริ่มเป็นนักร้อง
ก็เป็นนักร้องมาเรื่อยแต่ว่าชีวิตคนเรามันก็ต้องมีหลายรสชาติคุณยาย
แล้วคนรอบข้างนอกจากลุงเน่งไปไหนหมดคะคุณยาย
ไม่มีอะ จริงๆนะคะ
ลูกลูกคุณคุณยายมีลูกไหมคะ มีคนหนึ่งค่ะ

อยู่อายุทยาแล้วเขาก่อนนี้ก็ส่งยายเดือนละพัน

ก็เลยไม่ได้ติดต่อ ไม่ได้ติดต่อแล้วค่ะ
แล้วสามีของคุณยายเป้าเนี่ยมาเสียตอนไหนครับ?
สามีตายก็ตอนลูกสาวก็ได้ เจ็ดแปดขวบเหมือนกัน โอ้
คุณยายค่ะลูกคุณยายชื่ออะไรอะคะ ชื่อแป๋ว ชื่อแป๋ว น้องแป๋ว
ชื่อเล่นชื่อเปล่า ถ้าสมมุติว่าลูกสาวใช่ไหม ค่ะ
ลูกสาวดูอยู่ถ้าเกิดจำคุณยายเป้าได้
อยากบอกอะไรลูกสาวไหมคะ อยากบอกว่าแป๋ว มาหาแม่มั่ง
ยี่สิบปีแล้ว ไม่ได้เจอ เขาก่อนส่งให้เดือนละพัน
ลุงเน่งก็รู้ เลี้ยงหายไปยี่สิบปีได้แล้วค่ะ
ไม่ได้เจอไม่ทราบจะเดิน ทางไปไหนยายก็ไปไม่ได้
ไปหาไม่ได้ลูกได้ยินกลับมาหาแม่ก่อน
แป๋วชื่อเล่นชื่อเปา ได้ยินแม่พูดให้กลับมาหาแม่ก่อนนะ
มาเร็วลูก ตอนนี้เขาน่าจะมีอายุ
ประมาณเท่าไหร่ครับคุณเป้ายายเป้า เดี๋ยวเรา
สี่สิบแล้วค่ะได้ค่ะ ค่ะ น่าจะประมาณสี่สิบ
เกิดใครได้อยู่หรือว่าเป็นญาติหรือว่ารู้จัก ค่ะ
นะฮะก็ติดต่อหาคุณคุณยายเป้าด้วย ค่ะ
หลังจากเสียคุณแม่เสียคุณพ่อเสียสามี
ลูกสาวก็ไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง
ชีวิตของคุณยายเป้าตอนนั้นก็เท่ากับว่าตัวคนเดียว

ถ้าไม่เจอในเหน่งไม่ทราบจะอยู่ที่ไหน
ดีได้มีคนนี้เป็นคนดีที่สุดค่ะ

ตอนที่เจอกันลุงเน่งอายุเท่าไหร่คะ

ใครเป็นคนเริ่มจีบกันก่อนครับคุณเน่ง

ถามมาตรงๆเลย ว่าไปอยู่กับผมไหม

เราเป็นผู้หญิงไม่มีครอบครัว

รู้ว่าคุณผู้ชมก็อยากฟังเรื่องนี้นะคะ
ซึ่งคุณยายเป้าเนี่ยผ่านอายุมาแปดสิบแปดปี

เราคุยกันสนุกไม่มีเบื่อเลยนะคะ

ขออนุญาตเก็บเก้าอี้ในส่วนของเราก่อน
เหมือนกันครับต้องถามคุณยายเป้าก่อนนะครับ
ว่ามารายการของเราต้องการเงินทุน

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

คุณยายค่ะหกหมื่น

หกหมื่นก็ครั้งแรกก็
ให้คุณหมอช่วยเอา

ถ้าเหลือก็ซื้อของขายของในร้าน

ทุนค้าขายถ้าเหลือก็เอาไว้ทานบ้าง ค่ะ

ความจำเป็นนั่นคือในเรื่องเข่า
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเงินเอาไปลงทุน
นะคะค้าขายแล้วก็เก็บไว้

ว่าอย่างนั้นนะคะหกหมื่นบาทค่ะ

หมื่นนี้ในรายการของผมนะครับ
ร้องทั้งหมดสี่เพลงครับคุณยาย

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทมาเลยครับ

จำได้ไหมครับเพลงนี้เพลงอะไรคุณยายเป้า

แม่เราก็อดเป็นห่วงไม่ได้คุณผู้ชม
สามารถใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่เพลงแรกนี้เลยนะครับ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายและเพลงแรกนี้คุณยายเป้านะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ครับ

สองค่ะ สองนะครับ เอาละ

คือ

ที่สองนะครับ ร้องผิดได้
คำ พอไหม

หน่อย โอเค

เอาละครับ เพลงที่หนึ่งครับ เพลงนี้มูลค่า หนึ่งหมื่นบาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้อง

ยามเมื่อเขารักไปไกลใจก็ยังนึกวันวันนี่อีกสักกี่วันถึงมา
ดินอ้างว้างระทมคืนคมตรมเศร้า
ดินก็เหมือนเช่นเรารักเขาหนักหนา
เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ
ดินเรียกเขาขึ้นมามาบอกขอเธอดินคาข้าคอย
ให้เถิดดิน ได้แนบซบไอกลิ่น
ดินนั้นอุ่นไม่น้อย
อุ่นอกเขาอุ่นอกเขา
เราก็พลอย
อุ่นจากรักที่ฟังรอย
อุ่นน้อยน้อยประทับใจ
ดินช่วยซับน้ำตาข้าขอลาจาก
ช่วยฝากซากรักเศร้าของเราได้ไหม
ถ้าหากเขาไม่มาเยือน
คงได้พบรักใหม่ใหม่
ดินถมร่างฉันไว้ให้จม